ไปดูเรื่องของรถสามล้อของเด็ก
เด็กเขาก็ปั่นไปไถไป
ความเร็วมันไม่มากหรอก เออแต่บางทีคุณพ่อคุณแม่นะเออหรือผู้ใหญ่เขาเห็นแล้วเนี่ย นิดเดียว
รู้สึกว่าเฮ้ยเพิ่มความเร็วอีกหน่อยไหม จะได้ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อ
บางครั้งบางคราหนักมือไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้โห แหกโค้ง
มาแบบสโลโม เนี่ยฮะข้างหลังนะไม่แน่ใจคุณพ่อหรือเปล่านะ
แต่ผู้ใหญ่ผู้ปกครองแหละพาไปข้างหน้า
เด็กไอ้ ค่อยล้มลงไปโอ้โห พ่อจ๋า มันแรงไป กำลังดิฟเลย หลับตาปีเลย

วันนี้พ่อไม่ได้เข้าบ้านแน่

แต่น้องเอามือลงนะน้องไม่ได้เอาหน้าหัวศีรษะลงนะ
ข้อศอกลงเอาแขน ผมว่าบางทีความเจ็บปวดบางอย่างนะมันก็แลกมาด้วยประสบการณ์จ
จริงเราจะมีประสบการณ์ว่าต่อไปเราจะล้มยังไง
คุณดูเห็นไหมเห็นไหมท่าเขาอะ โอ้ย
ปัญหาต่อมาคือคุณพ่อจะไปเคลียร์กับคุณแม่ยังไง

ดูลูกยังไงนะไม่ปล่อยให้ลูกเจ็บแบบนี้
ถ้าปล่อยให้ลูกอยู่กับคุณพ่อแล้วลูกมีแผลกลับมาคุณคุณจะทำยังไง

โอ้โหนี่ไงตัวจริง

สัญชาตยานแม่โมโหไง ใช่ไหม
เขาก็รักของเราใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่าดูแลกันให้ดีทั้งทุกคนในครอบครัวแล้วกัน
โดยเฉพาะเด็กแบบนี้คุณผู้ชม